แกะสลักหินสบู่เพื่อใช้เป็นแม่พิมพ์ในงานหัตถศิลป์พุทธศิลป์
ช่างจะต้องมีความละเอียดในการสังเกตนับตั้งแต่คัดเลือกจากสีผิวของหินสบู่มาใช้
และก่อนที่จะทำการแกะสลักช่างจะทดลองเนื้อหินสบู่เสียก่อน
ด้วยวิธีการทดลองขูดลงบนบริเวณเนื้อหินสบู่ว่ามีความอ่อนพอที่จะขูดสร้างสรรค์งานได้หรือไม่
ด้วยการใช้ใบมีด สิวหรือของมีคมขูดกดลงไปในเนื้อหิน
ต้องไม่แข็งมากเกินไป ไม่เช่นนั้นจะหักเปราะ และไม่ร่วนเป็นขุย เพราะจะหลุดเป็นสะเก็ดออกมาได้ ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน